คุณผู้ชมจำน้องเตอายุสิบห้าที่นครศรีธรรมราชได้ไหมคะ
คุณแม่มาร้องขอความเป็นธรรมจากทีมข่าวของเราคุณแม่บอกว่าน้องเตเนี่ย
นั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนที่หน้าร้านขายของชำครับมีวัยรุ่นทะเลาะกันแล้วมีปืน
แล้วยิงใส่เข้าไปทางฝั่งร้านขายของชำกระสุนเนี่ยเข้าที่ศีรษะน้อง
แล้วน้องต้องผ่าตัดสมองกระโหลกไปรอยเย็บเต็มเลยแล้วก็นอนเป็นเจ้าชายนิทรา
แม่บอกว่าเนี่ยเป็นรอยเย็บแบบนี้แม่บอกว่ากลัวว่าคดีจะไม่คืบหน้านะคะ
แล้วสุดท้ายมันเป็นเรื่องเศร้ามากจริงๆเมื่อวานน้องเตเสียชีวิตแล้ว
เสียชีวิตแล้วค่ะคือน้องอยู่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามสิบกันยายนนะคะเสียชีวิตสิบเอ็ดตุลาคม
น้องอยู่โรงพยาบาลรวมแล้วสิบเอ็ดวันครับคารินกระมุดโยธิน
นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้อะนะคะ ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สลดใจน้องเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยนะ
นั่งเล่นเกมอยู่เฉยโดนลูกหลงอะค่ะ
ก็นี่คือสถานที่ตั้งสวดพระพิธรรมศพให้กับน้องนะคะบรรยากาศเศร้ามาก
เราได้คุยกับคุณแม่ค่ะนางสาวรัชดาพรมณีฉาย
คุณแม่บอกว่าจนถึงตอนนี้ น้องเตเสียชีวิตแล้วเนี่ย
คู่กรณีไม่ติดต่อมาเลยคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้โอนเงินมาให้สองพัน
ก่อนหน้านี้พยายามจะบอกว่าเอ๊ะสองครอบครัวเราเป็นญาติกันนะอย่าออกข่าวได้ไหม
แม่บอกแล้วแทนที่จะมาแสดงความรับผิดชอบ
แต่เนี่ยกลายเป็นว่าลูกแม่ต้องมาเสียชีวิตแบบนี้
อยากให้เห็นใจคนที่สูญเสียมากกว่านี้
อยากให้นึกกลับกันถ้าฝั่งคุณสูญเสียบ้างคุณจะรู้สึกยังไง
แม่ก็เลยบอกกับทีมข่าวว่าขอความยุติธรรมให้กับลูกชายแม่ด้วย

บอกว่าตั้งแต่ลูกรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
รับรู้ได้เลยว่าลูกพยายามอดทนแล้วสู้กับความเจ็บปวด
วันที่ก่อนลูกจะเสียชีวิตนะคะ อยู่ดีๆน้ำตาไหล แล้วไหล
ไหลมากกว่าปกติเหมือนจะบอกอะไรแม่
แล้วความดันค่อยลดลงลดลงลดลงแม่บอกเลยว่า
คุณหมอมากระซิบว่าแม่ทำใจนะ แม่ทำใจเลยนะ
แม่บอกแม่ทำอะไรไม่ถูกสิ่งที่แม่ทำครั้งสุดท้ายก็คือ
แม่ไปกระซิบข้างหูลูกครับแม่บอกว่าถ้าหนูยังไหว
ขอให้หนูสู้ต่อนะ ถ้าไม่ไหวแล้วก็ไม่เป็นไร
ขอให้หลับให้สบาย แล้วลูกก็ไปเลยค่ะ โอ้โห

คือเพื่อนของลูกก็มาบอกว่าลูกแม่ไปเข้าฝันเพื่อนด้วยนะ
เพื่อนฝันว่าน้องเตเนี่ยไปบอกเพื่อนว่าช่วยด้วยเจ็บ
รักพวกมึงมากเลยประมาณแบบนี้ค่ะ
แม่บอกว่าตอนนี้กังวลเรื่องคดีมากเลย
กลัวว่าคนทำผิดจะไม่ได้รับโทษ

ลูกแม่ยังมีอนาคตอีกไกล
แสดงความรับผิดชอบคุณยังทำไม่ได้แล้วคุณจะมานับญาติอะไรอะ

ปกติน้ำตาน้องจะไหลเวลาที่คุณแม่ชวนคุยเพื่อนโทรไป

แต่วันนั้นมันผิดสังเกตคือน้องร้องไห้ทั้งวันแบบตื้นแบบนี้
คือคุณแม่ก็รู้สึกเลยว่าน้องกำลังร้องไห้นะมันไม่ใช่อาการอะไรแล้ว
น้องอะคงไม่ไหวแล้วก็พูดกับน้องเหมือนเดิมเอามือลูบหัว
ก็บอกเออถ้าไหวให้สู้สู้ให้ถึงที่สุด
แต่ว่าถ้าไม่ไหวลูกอย่าฝืนแม่ไม่อยากให้ลูกทรมาน
ก็ผ่านไปสักพักน้องก็ไปอะค่ะ
หนูอยากรู้ทำกับเขาแบบนี้ทำไม
ใช่น้องกำลัง
กำลังมีอนาคตที่ดี
ถ้าเขายังอยู่คิดดูสิอนาคตเขาอาจจะไปไกลถึงไหน

ผมอาจจะไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ก็เขาอธิบายก็เข้าใจ
ตอนนี้เราเข้าใจรอรอรอกระบวนการของเขาครับ
อยากจะพูดอะไรถึงลูกชายไหมความผูกพัน พ่อลูกตอนที่น้องเตมีชีวิตอยู่ อ่าบ่บ่บ่บ่บ่รู้
ไม่ต้องห่วงเลยครับ นอนรับ สบาย
ทางฝั่งผู้ต้อง หานะ คะก็คือนายภูเบศหรือในภูมินะคะ Sorry Operator.
ที่บ้านของในภูมิเนี่ยทีมข่าวของเราก็ไป
แต่ว่าทางบ้านบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ให้เป็นเรื่องของคดี
เป็นเรื่องของตำรวจนะคะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าในภูมิยังรักษาอาการป่วยจากโควิด๑๙
คือตอนนั้นมีข่าวว่าไปมอบตัวแล้วก็ประกันตัว โควิดใช่ไหมตอนนั้น ไปกักตัว ทีเนี้ยก็ต้องไปถามทางตำรวจแหละ ว่ายังไง
ทางตำรวจสพทุ่งสงศ์บอกว่าเตรียมจะเรียกผู้ต้องหาสองคน
ก็คือนายภูเบศอายุสิบเก้าและนายเพียรพัฒน์อายุสิบแปดมารับทราบข้อกล่าวหาเพิ่ม
เพราะว่าน้องเตเสียชีวิตแล้วไงฮะก็คือต้องแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยใช้อาวุธปืน
แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่านายภูเบศหรือในภูมิยังรักษาตัวโควิด สิบเก้า อยู่จริงๆ

ใช่ค่ะรักษาตัวคือป่วยเลยอะไม่ใช่แค่กักตัวอยู่โรงพยาบาลนะคะครับ
ส่วนนายพิรพัฒน์ผู้ต้องหาอีกคนกักตัวเพราะอยู่กับนายภูมิด้วยกันวันนั้น
ก็จะต้องส่งข้อมูลให้สำนักงานอายการสอบสวนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะประสานสหวิชาชีพประสานทนายความ
เนื่องจากว่าผู้ต้องหาอีกคนนึงก็เป็นเยาวชนคนหนึ่งสิบแปดคนหนึ่งสิบเก้าอย่างเงี้ยค่ะ
คดีมันก็เลยต้องรอ ใช่ไหม คือทางพ่อแม่ของน้องเตบอกว่าแม่คดีมันไม่คืบเลยเนี่ย ต้อง รอ
ตอนนี้ก็ยังมาต้องรอเขาติดโควิดอาจจะทำงานให้มันติด
ใช่เพราะตอนแรกคุณแม่บอกว่าอ้าวตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอให้น้องเตฟื้นก่อน
หายก่อนแล้วก็เดี๋ยวสอบปากคำสองฝั่งแต่น้องไม่ฟื้นไงคะน้องเสียชีวิตน่ะ
คือผมเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่นะเป็นพ่อนะเป็นผมผมก็ไม่ให้อโหสิกรรมให้นะ
คือมันก่อเหตุอะไรก็ไม่รู้นะแล้วแปลกนะ คนดีต้องมาตายนะ จริง
แล้วเจ้าของร้านขายของชำที่เกิดเหตุก็ยืนยันว่าน้องเต้ไม่เกี่ยวจริงนะ

แต่ไอ้คนไม่ดีเนี่ยนะแม่